กลับมาติดตามชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม
วันที่สลากินแบ่งรัฐบาลจะออกเป็นงวดที่สองของเดือนนี้แล้วนะฮะ
วันนี้ข้อมูลเรื่องตัวเลขหลั่งไหลกันเข้ามาเพียบเลย
คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ

คนไทยอยู่กับความเชื่อยังไงยังไงก็หนีไม่พ้น
เรื่องความเชื่อเรื่องข่าวแปลกนะฮะ
เช้าแบบนี้นอกจากเมื่อสักครู่มีเลขจากอาจารย์นบมาให้แล้ว
คุณจำได้เนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่าเรียงถูก
คือเลขเนี่ยมันกลั่นกรองมาแล้วก็จริง
การเรียงให้ถูกแค่สลับผิดตำแหน่งเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนะจ๊
เออแต่การจะเรียงถูกไม่ถูกเนี่ย
ต้องไปดูเองที่สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
วันนี้ใครก็สามารถเข้าไปเป็นสักขีพยานได้นะคุณ

เขาเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปดูได้เลย
เห็นกับตาว่ากระบวนการเขาโปร่งใสขนาดไหน
แล้วเขาหมุนตัวเลขออกมาเนี่ยโอ้เป็นยังไงบ้าง
หยิบลูกบอลเป็นยังไงบ้างนะครับ
มาดูข่าวแปลกกันนะครับพาไปดูหลายที่กันเลยนะครับ
บอกว่าตอนนี้มีทั้งเรื่องของรอยพญานาค
เรื่องของจิ้งจกสีแดงลูกแมวใบ้หวยก็มี

แปดหรือเก้า มันไม่ได้ให้หวยแต่มันมีเลขขึ้นจริงๆอะ อืม
ตกลงไม่ได้ให้ใช่ไหม ได้ไหม นั่น

หลังแมวก็จับพลิกจับหงายจับคว่ำจับเอียง
แต่เจ้าของบอกว่ามันมีเลขขึ้นจริงคุณ
คือมันไม่ใช่การ เดาแต่คือเลขออก มาชัด Yo doctor
แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าใครจะดูออกมาเป็นเลขอะไร

ผมเอาอีกแล้วเรื่องความเชื่อวิธีการดูเลขนะ
เขาบอกว่าเวลาที่เราไปขัดถูต้นไม้ต้นตะเคียนเนี่ยนะ
เขาบอกว่าขัดไปเรื่อยจนกว่าเราจะเหมือนกับง่วง
ช่วงจังหวะการง่วงการจังหวะจะหลับจะตื่นเนี่ย
ตาเบลออย่างนี้ตัวเลขมา
อันนี้ผมก็ฟังผู้เท่าผู้แก่เขาว่ามานะ

ใช่เนี่ยคุณผู้ชมฮะเนี่ยเจ้าของบอกเห็นเป็นเลขเจ็ดแปดเก้านะฮะ
ลูกแมวทั้งสามตัวเป็นของเจ้าของบ้าน
ตำบลสร้อยฟ้าอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงตรวจสอบพบว่า
เลขเจ็ดกับเลขเก้าเกิดขึ้นจากมีขนสีดำแซมขึ้นบนหลัง
จนมองเห็นเป็นเลขชัดเจนส่วนเลขแปดนั้นยังไม่ค่อยชัดเจนเนี่ย
เก้าเจ็ด อันนี้ เก้าเจ็ด หรือจะเป็น หก ก็ได้ ใช่ฮะ ด้านหน่อย
โดยเจ้าของบ้านคือคุณพี่สมจิตถ้ำเทศ

ตัวที่มีหมายเลขเจ็ดบนหลังเป็นเพศผู้ส่วนอีกสองตัวเป็นเพศเมีย
ส่วนแม่แมวชื่อบุญมาหลงมาอยู่ด้วยจึงเลี้ยงไว้
และในวันที่ตกลูกก็ตกลูกบนตัวของนางทองใบเลย
ซึ่งเป็นพี่สาวที่นอนป่วยอยู่ในบ้าน
มีนัยยะอะไรหรือเปล่าซับซ้อนขึ้นมาเรื่อยนะฮะ
ในช่วงที่ลูกแมวเกิดมาใหม่ก็ยังเห็นเลขบนหลังไม่ชัด
แต่เมื่อโตขึ้นเนี่ยคุณเลขบนหลังเนี่ยชัดชัดเลย แต่สิ่งที่คนรักแมวเห็นก็บอกโอ้ลายเขาสวยดีนะแปลกดี นะครับอะไปต่อที่อำนาจเจริญกันบ้างคุณอำนาจเจริญมีอะไรเด็ดๆฮะ อืมใช่ ค่ะโอ้โหอำนาจเจริญเนี่ยพามาดูเรื่องเกี่ยวกับรอย
คือมีหนึ่งรอยแล้วก็มีด้านหน้าอุโบสถอีกหนึ่งรอย
โดยก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสวัดพระเจ้าใหญ่ลือชัย
ก็เตรียมที่จะเดินทางไปที่ลาว
ตามโครงการพระธรรมทูตระหว่างประเทศ
ก็ได้แจ้งให้ญาติโยมรักษาดูแลวัดให้ดี
พอตกกลางคืนเท่านั้นแหละขณะที่เคลิ้มหลับไปค่ะ
นิมิตก็คือฝันเห็นพญานาค
เป็นพญานาคผัวเมียสองตัวเนี่ยนะคะ

แล้วก็รับอาสาว่าจะดูแลวัดแทน
พอตื่นเช้าขึ้นมาก็ตกใจค่ะ
เพราะว่าเวลาเดินไปหน้าอุโบสถก็เจอรอยแบบนี้เลย จริง
ด้านช่างปั้นพญานาคบันไดอุโบสถ
ก็บอกว่าการที่มีรอยดังกล่าวเกิดขึ้น

ประชาชนส่วนหนึ่งก็ได้ตีเป็นเลขเด็ดตามที่ชอบกันไป

ครับ แต่ว่าพอเอามาผูกกับความเชื่อแล้ว
คนก็เอาไปผูกแล้วก็กลายเป็นว่าเห็นเลขเด็ด
แล้วก็มาในช่วงจังหวะเวลาที่อาจจะเหมาะสมเชื่อมโยงกันได้นะคะ
ไปดูกันที่ราชบุรีกันบ้าง
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือจิ้งจกลักษณะแปลก
ที่ว่าแปลกคือเรื่องของสี
เพราะว่าสีเนี่ยเป็นสีแดงไม่ใช่สีน้ำตาลทั่วไปด้วยนะคะ
อยู่ที่บ้านแห่งหนึ่งในถนนศรีสุริยวงศ์
ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองราชบุรี
เจ้าของบ้านนี่แหละค่ะก็คือนายสถิตผู้เปลี่ยน
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายมองเห็นจิ้งจกตัวนี้ไต่ออกมาจากผนัง
ก็เลยจับใส่เข้าไปเอาไว้ในตู้

สองสี่สามทับแปด ก็เลขที่บ้านเขานะผมบอกแค่ว่าเป็นเลขที่บ้าน เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่เกี่ยวยังไงหรือเปล่าก็เดี๋ยวนะลองว่ากันไป
เขาบอกเห็นจิ้งจกอยู่กำลังหาแมลงนะคะ
ก็เลยจับมาไว้ใส่ตู้แล้วก็หาแมลงให้กิน
เห็นว่าเออสวยดีแปลกดีไม่เคยเห็นจิ้งจกสีแดง
พอข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปก็มีเพื่อนบ้านหลายคนไปขอดูค่ะ
บางรายก็นำเอาไปตีเป็นเลขเด็ดเจ็ดเจ็ด

ก็แล้วแต่จะตีเพราะว่าบางคนก็จะมี เจ็ดเจ็ด
นี่เหรอ หรือเขาร้อง
อันนี้คนที่เขาเสี่ยงโชค เก่งนั่นนะคะก็จะมีวิธีการ
ส่วนนายสถิตก็เชื่อว่าจิ้งจกสีแดงตัวนี้เป็นสัตว์มงคลค่ะ

หลังจากนี้ก็จะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะ

มันแปลกนะเคยจะเห็นดำๆกับขาวๆ

ค่ะแม่ก็ชอบอยากจะได้ อ๋อ

ยังเลยว่าจะเอาเลขเด็ดงวดนี้อยากจะได้เลขเด็ดจนเหลือเกิน
ไปดูที่ชัยนาธกันบ้างนะครับ
เห็นอะไรฮะนี่คืออะไรเอ่ย
ชาวบ้านคาการพิสูจน์กลิ่นของเห็ดประหลาด
ที่มีลักษณะคล้ายมือแถมยังมีกลิ่นเหม็นเหมือนศพด้วยคุณ
แล้วก็มีแมลงวันตอมด้วยนะ
พี่บอกว่าทำไม เอาทูบไปนะเวลาเอาทูบออกแล้ว เหม็นติดจมูกเลยนะ ห้า ห้า หก แมลงวันมา ห้าหรือหก ไม่กล้า
นี่มันดมตรงนี้ยิ่งเหม็นใหญ่เลยดมแกไม่มีอยู่คนเดียว ผมเห็นเลขหกฮะ ชาวบ้านบอกบางคนห้า
เมื่อกี้หกอยู่ที่เสื้อของพี่เมื่อกี้นี่

วงตำบลห้วยกรดอำเภอสังคบุรี

พบเห็ดประหลาดรูปร่างคล้ายนิ้วมือคน

สูงกว่า สิบ เซนติเมตร มีกลิ่นคล้ายสมจริง

มีแมลงวันมาดอมดมความเหม็น

กับตัวเองและครอบครัว จึงตัดสินใจ

ถูกต้องไหมก็เลยช่วยนำกระถางเห็ด

แล้วก็จากข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
ชนิดนี้เป็นเห็ดพันธุ์หายาก
ที่ติดอันดับหนึ่งใน

หาไม่ได้ง่ายนะถือว่าเป็นข่าวแปลก
ความน่าสนใจนะฮะมีชื่อว่า
เห็ดมือหรือว่าเห็ดมือผี

ก็ชักชวนแมลงวันมาตอมมาดอมดมนะครับ

บ้านเราเคยเจอแล้วนะเคยมีอีกที่หนึ่ง

มีเห็ดแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันก็เป็นเห็ดมือแบบนี้เหมือนกัน
นะครับ ก็นี่แหละค่ะ

วันนี้ขอให้โชคดีทุกคนนะจ๊ะ
แม่ของผมอยากได้หวยครับ